ความกระตันยูมันก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะคะ
ดูอย่างพี่รุ่งสุริยาสิคะ

เขาบอกว่าพี่คนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตเขา
หมอดูคนนี้แหละเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตเขา

ตามหาหมอดูคนนั้นนานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน

ที่ฝากบอกกับพี่อ้อมพี่อ้อมใจบันเทิงไทยรัฐนะ
บอกว่าโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย

เขาบอกแบบนี้เลยว่าพี่เนี่ย
ตามหาบุคคลที่พลิกชีวิตพี่รุ่งสุริยา
ให้มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้คุณผู้ชม

เล่าให้เราฟังว่าเมื่อครั้งที่พี่เขาเข้าวงการใหม่เนี่ย
ก่อนจะออกผลงานเพลงวอนพ่อตากศิลป์คุณผู้ชมค่ะ
กรุงธนบุรีนามนี้ดังไปทั่วถิ่น
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
เรือนขวัญเขาเป๊ะนะ
เจ้าของบริษัทคนที่ทำเพลงนี้พากันไปเช็คดวง
รุ่งสุริยาเดี๋ยวพาไปเช็คดวงกับหมอดูท่านหนึ่ง
และท่านก็ทักว่าเฮ้ยลุงให้เลิกทานเนื้อวัวซะมันไม่ดี
แล้วก็ขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมด้วยแล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์
ที่สำคัญนะยังแนะนำให้พี่รุ่งเนี่ยเซ็นลายเซ็นแบบนี้คุณผู้ชม
ที่เห็นในปัจจุบันคุณผู้ชมค่ะเขาก็ใช้แบบกันมาตั้งแต่อดีตแล้ว
พี่รุ่งก็บอกว่าเออพี่ก็ทำตามนะเชื่อไหมว่าผลงานเพลงวันพ่อตากศิลป์เนี่ย
มันดังเปรี้ยงปล้าง คนรู้จักพี่มากขึ้นตั้งแต่นั้นมาพี่ก็เลยเลิกทานเนื้อวัวไปเลย เฮ้ย แปดธันวา
แล้วก็เซ็นลายเซ็นอย่างที่หมอดูคนดังกล่าวเนี่ยเขาแนะนำมาให้จนถึงทุกวันนี้แหละ
แต่น่าเสียดายนิดนึงละกันหมอดูท่านนั้นตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว
ทราบแต่เพียงว่าท่านเนี่ยไม่สบายนะคะก็เลยอยากจะประกาศตามหาเพื่อช่วยเหลือเท่านั้นเองค่ะ

ไปเช็คดวงอะไรอย่างนี้นะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ได้
แล้วก็หันมาสวดมนต์นะครับนับถือเจ้าแม่กวนอิม
ให้ขอพรท่านเนี่ยจะมีโอกาสโด่งดัง
ตอนนั้นตอนที่ทำบอลพ่อตากศิลป์ใหม่เราไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ก็มาประสบความสำเร็จหมอท่านเนี่ยนะผมตอนนี้ไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนนะท่าน
ท่าน มีอาการแบบไม่ครบสามสิบสองประการด้วยตามหาตัวท่านไม่เจอ
เคยตามหาท่านนะแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านไปอยู่ไหนนะครับรู้สึกจะแถวฝั่งทนนั่นแหละ
ถ้าท่านดูอยู่แล้วเป็นคนที่ให้ลายเซ็นรุ่งแล้วก็เป็นคนที่เช็คดวงรุ่ง
คนคอมเมนต์มาว่าไม่เห็นลายเซ็นนะพี่แจ๊ค คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะตามจริงๆอะมันโชว์หน้าจอไม่ได้อ่ามันไปทำธุรกรรมนะคะแต่ว่าเท่าที่รู้มาเท่าที่น้องออมใจบอกมานะคะมันจะเป็นแบบหางตวัดขึ้นแบบฟิวอย่างเงี้ย
รอเรือแบบรอเรือยาว มันเป็นความเชื่อว่าแบบว่าทหารอันนี้ความเชื่อนะ
ถ้าหางแบบว่าตัวอักษรมันยาวมันจะทำให้รุ่งโลดอะคุณผู้ชมมันแบบวิวอย่างนี้ค่ะ
ส่วนพี่หมอดูท่านนั้นนะคะถ้าดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าใครรู้จัก
ติดต่อพี่รุ่งสุยาไปได้เลยนะคะ
ไปได้เลยเพราะว่า แกเนี่ยอยากจะให้การ ช่วยเหลืออยู่เพราะ ว่าถือว่าเป็นอีก่ หนึ่งคนที่แบบว่า ใช่ อืม ใช
ความสำคัญอย่างในชีวิตไงพลิกแบบว่าพลิกชีวิตแกไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ายังไม่หมดนะตอนท้ายสัมภาษณ์พี่รุ่งค่ะแกพูดบอกว่าฝากผลงานเพลงต่าง
ท่าไหร่เองสองแสนแปด ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเขาตบท้ายว่าเอ้ยพี่ก็มุกแซวขำๆมันไม่ถึง สองแสนแปดหรอกมันก็แล้วแต่งานค่ะหา ฮ่าฮือ อ๋อ

ร่วงดูแล้วกันนะคะไปฟังเสียง

ขอบคุณครับ อ่า

แต่ว่าก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะก็ชูเลขสองเฉย
เลขสองหมายถึงอะไรล่ะ

สามสอง อุ๊ยเขาอาจจะบอกว่า เห็นไหม

สู้ก็ได้แหมพวกคุณก็คิดเยอะแบบสู้อะไรอย่างนี้เปล่า
นาทีนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วัน

แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่ว
ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ